แถวนั้นถูกเพลิงไหม้ นะฮะผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่นะครับเจ้าหน้าที่ก็ยังกระชับพื้นที่เข้าไปนะครับคุณสิริวัณรักษัตริย์
จะรายงานสดเข้ามานะครับคุณสิริวัลครับ
คุณภาคภูมิคุณเข็มมาสอนค่ะตอนนี้บรรยากาศที่อนุสาวรีชัยสมรภูมินะคะ
จากเดิมก่อนหน้านี้ห้านาทีก่อนหน้านี้ค่ะ
กลุ่มมวลชนได้มารวมตัวกันอยู่ที่ใจกลางอนุสาวรีชัยสมรภูมินะคะ
โดยเฉพาะบริเวณเกาะพญาไทยค่ะ
แต่ว่าตอนนี้นะคะ ตำรวจควบคุมฝูงชนได้ กระชับพื้นที่มาแล้วนะคะ ครับ
เข้ามาทางฝั่งอ่าถนนดินแดงค่ะเพื่อที่จะอ่า
โอ้ยแก๊สน้ำตา ตอนนี้ละอองแก๊สน้ำตาเยอะมากเลยนะคะคุณภาคภูมิ

เสียงปังเมื่อกี้คือเสียงอะไรฮะคุณสิริวัลฮะ
เสียงประทัดค่ะคุณภาคภูมิค่ะครับ
แต่มีแก๊สน้ำตายิงเข้ามาในตอนนี้ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ เห็นควันควันเนี่ยครับ
ตำรวจได้เดินหน้ามาทาง มุ่งหน้าถนนพญาไทย
ที่จะไปทางซอยรางน้ำแล้วก็พร้อมกับรถจีโน่
เพียงแต่ว่าต่างกันคนละเวลาเท่านั้นนะคะเนี่ย

ตรงฝั่งด้านหน้าเกาะพญาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

ที่เห็นมีแก๊สน้ำตานะคะครับที่เห็นมีไฟไหม้ป้อมจราจรอะไร
สักครู่นี้เป็นจุดไหนหรือว่าดับหรือยังฮะคุณสิริวัลฮะ
จรนะคะ อยู่ตรงเกาะพญาไทเลยค่ะคุณภาคภูมิค่ะเป็นป้อมจราจรที่อยู่ตรงเกาะพญาไทเลยที่ไฟไหม้อะค่ะแล้วก็มวลชนเนี่ยก็ได้พยายามที่จะทุบป้อมยามนะคะ

ตำรวจควบคุมฝูงชนก็ได้เดินแถวเข้ามานะคะอย่างภาพที่เห็นด้านหน้านี้เลยนะคะ ครับ แต่ดับไฟไปแล้วใช่ไหมครับ ค่ะ โอ้นี่คุณสิริวั
ก็ต้องก็ต้องเดินถอยร่นมาด้วยนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่กำลังทุบ
คืบเข้ามาตรงนี้แล้วนะฮะ
ชมจะเห็นเนี่ยฮะนี่คืออนุสวรีชัยสมรภูมินะครับ
ได้อยู่
นี่นะคะเจ้าหน้าที่ก็ยืนเรียงแถว
แล้วก็ขยับเดินไปเรื่อยนะคะเป็นแถวหน้ากระดาน

มีเสียงปึงปังอยู่เป็นระยะนะครับ
ต้องขออภัยคุณผู้ชมคือต้องให้คุณสิริวัลอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยด้วย
เมื่อสักครู่ได้ยินเสียงแว๊บที่คุณสิริวัลรายงานคือ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ยิงแก๊สน้ำตาแล้วลมมันตี
แล้วเข้าหน้าเข้าหน้าทีมข่าวของเราก็ต้องขยับถอยมา